มาเอาใจหนอนหนังสือที่ชื่นชอบในการอ่านกันบ้างนะคะ
สำหรับงานสัปดาห์หนังสือปีนี้
ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วค่ะ

โดยปีนี้มาภายใต้ธีมความหวัง
ความหวังที่อยากจะให้คนไทยรักการอ่านมากขึ้นนั่นเองนะคะ

ให้เหล่านอนหนังสือได้ร่วมเปิดโลกกระทัดด้านใหม่
ไม่ว่าจะเป็นการนำแนวคิดเชิงปรัชญา
จากศาสตราจารย์ดรป่วยอึ้งพากร
ในชื่อนิทัศกาลจากคันมารดาถึงเชิงตะกอน

ยังจะได้ร่วมทำบุญบริจาคหนังสือผ่านโครงการหนึ่งอ่านล้านตื่น
ได้พบปะใกล้ชิดกับนักเขียนในดวงใจอีกมากมายนะคะ
โดยจรรย์หอมเทียนทองนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์
และจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย
พร้อมทั้งจีรนันพิษปรีชานักเขียนชื่อดัง
และนักแสดงหนุ่มผู้รักการอ่านเฟรมชวิน
ได้เชิญชวนผู้ที่สนใจไปร่วมงานได้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สิบ เมษายนนี้ค่ะ

นั่นก็คือโครงการหนึ่งอ่านล้านตื่น
นะครับนั่นก็คือการที่เราจะนำเงินที่ได้จากการขายหนังสือ
เพื่อไปซื้อหนังสือต่ออีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะไปมอบให้กับเด็กด้อยโอกาสที่เขาไม่ได้มีโอกาสในการอ่านหนังสือครับ แต่ละบูธก็จะมีนักเขียนไปนั่งแจกลายเซ็น
สนทนากับแฟนคลับนักอ่าน ธีมงานในนิทรรศการที่การในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นธีมงานที่ชื่อว่าความหวังนะครับ หวังให้คนไทยเราหันมาอ่านหนังสือมากขึ้น อยากจะให้คนมาในงานหนังสือมาดูนิทรรศการ หนึ่งร้อย ปีชาตการ โป๋อึ้งภากรณ์ จากสามัญชนสู่คนสำคัญของโลกนะครับ จะมีนิทรรศการจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนซึ่งเป็นบ่งบอกถึงคุณภาพแห่งชีวิต
และเป็นเวทีแห่งความหวังคนไทยที่ควรจะได้
ฝากมากันเยอะๆนะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึง สิบ เมษายนนี้นะครับ
ที่ได้เขียนก็เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็มาขอลายเซ็นกันได้ครับ